เรามาดูข่าวน่ายินดีของวงการฟุตบอลไทยนะครับ

กับสโมสรในประตูเกตที่ให้ความสนใจสุภโชคสารชาติครับ

อ้างอิงว่าสโมสรในลีกประตูเกตถึงสามทีม
ที่กำลังจับตามองแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิด
หลีกสูงสุดของประตูเกตที่จับตาแข้งรายนี้อยู่เช่นกัน